เรื่องของการเมืองเราก็ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
กว่าจะมีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ

แต่ว่ายังมีเสียงคัดค้านออกมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งกรกตต้องมีการประชุมกันต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้
เพราะยังมีการยื่นเรื่องคัดค้านเข้ามา
ก็ต้องพิจารณาต่อว่าจะทำอย่างไร
ให้ทันในการรับรองสอสอเขตในวันที่เจ็ดก็คือวันพรุ่งนี้แหละ

เมื่อวานนี้กรกตเองก็มีการประชุม
เป็นการประชุมนัดพิเศษเพื่อเร่งพิจารณาคำร้องคัดค้านที่มีอยู่โอ้โหเยอะมากครับ
ต้องพิจารณาให้เสร็จให้ทันต่อการกำหนดการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสสเขตวันที่ เจ็ด พฤษภาคมคือพรุ่งนี้
ให้ได้จำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบห้าหรือไม่น้อยกว่าสามร้อยสามสิบสามเขต
แล้วก็ไปประกาศรับรองผลสอสอบัญชีบรายชื่อวันที่ แปด พฤษภาคม
แต่เนื่องจากว่าคำร้องมันมีเข้ามาเยอะมากทำให้ในวันนี้เนี่ยกกตต้องประชุมนัดพิเศษอีกครั้งตอน สิบโมงนะครับ
ร้องนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ที่ขาดคุณสมบัติ
ลงรับสมัครเลือกตั้งกรณีไปถือหุ้นสื่อเข้าประชุม
แต่ว่าก็มีแนวโน้มว่านายธนทรจะถูกประกาศรับรองเป็นสสบัญชีรายชื่อไปก่อน
แล้วหากผลการสอบสวนระบุว่านายธนทรนั้นมีความผิดจริงตามคำร้อง
กรกตก็จะส่งคำร้องให้กับสารรัฐธรรมนูลเนี่ย
พิจารณาสถานะความเป็นสอสอของนายธนทรต่อไป
คือรับรองไปก่อนถ้าผิดเดี๋ยวก็ ถอนได้ นะครับ
นอกจากนี้กรกตเองก็มีคำสั่งให้จัดการเลือกตั้ง
สสเขตแปดจังหวัดเชียงใหม่อีกครั้งในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้
ขณะเดียวกันสำนักงานกรกตก็มีการจัดเตรียมสถานที่แล้วนะครับ
ที่บริเวณห้องโถงชั้นสองเอาไว้แถลงประกาศรับรองสอสอวันที่เจ็ด
อันนี้คือเขตแล้วก็บัญชีรายชื่อวันที่แปด
ตอนนี้จัดที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าอยู่ที่ผลว่าจะเป็นอย่างไร
ทางด้านนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงกรณีที่สารดีกามีคำพิพากษา
ในคดีของนายภูเบศเห็นลอด นะว่าผู้ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่ขาดคุณสมบัติ
เป็นผู้ที่มีสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งเนื่องจากว่าเป็นหุ้นส่วนในกิจการสื่อสารมวลชนว่า
ทราบว่าผู้สมัครเนี่ยนะที่ถูกตัดสิทธิ์ไประบุเพิ่มเติมเองในตอนยื่นจดทะเบียนว่าประกอบกิจการสื่อมวลชน
จึงมองว่ามีความตั้งใจที่จะทำการนั้น แต่ถ้าเป็นการถือหุ้นธรรมดาในบริษัทแล้วก็ไม่ได้เขียนเพิ่มเติมไปเนี่ย
โดยยึดแบบฟอร์มมาตรฐานจดทะเบียนประกอบกิจการไม่น่าจะเข้าข่าย
ดังนั้นจึงไม่อยากจะระบุว่าคดีดังกล่าวจะกลายเป็นมาตรฐานในการพิจารณาคดีอื่นด้วยหรือไม่นะครับ
ขณะที่นายดอนประมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ออกมาพูดถึงกระแสข่าวที่ว่ามีชื่อเป็นหนึ่งในรัฐมนตรี
หลายคนที่ได้รับการคัดสรรเป็นสมาชิกวุฒิสภา แล้วก็ต้องยื่นลาออกหลังจากที่ประชุมครม.วันที่ เจ็ด พฤษภาคมไปนี้แล้วเนี่ย
บอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ทราบไม่ได้ติดตามเรื่องนี้ยังไม่ทราบ เช่นเดียวกันกับกรณีของรัฐมนตรีคนอื่นๆก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเป็นเรื่องของส่วนบุคคลผมไม่ทราบว่าใครจะออกหรือเปล่านะครับอืม
มีรายงานด้วยว่านายวิทยาศักดิ์ฟูตระกูลรัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีเพื่อไปเป็นสวด้วย
รัฐมนตรีที่ตอบรับเป็นสวจะต้องยื่นใบลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากว่ากกตเนี่ยก็จะเริ่มประกาศรับรองผลสสวันที่เจ็ดคือพรุ่งนี้
ซึ่งตามกฎหมายได้กำหนดเอาไว้หลังเสร็จสิ้นการประกาศรับรองผลสอสอในสามวันจะต้องประกาศรายชื่อสสสองร้อยห้าสิบคนเลย
ดังนั้นหมายความว่าถ้ารัฐมนตรีท่านไหนไปเป็นสวคุณก็ต้องลาออกจากตำแหน่ง
หลังจากที่ประกาศพรุ่งนี้มาลืนนี้ภายในสามวันต้องออกแล้วก็ไปรับเป็นสวต่อนะครับ
เอาว่าอาทิตย์หน้าน่าจะได้เห็นทิศทางที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ทั้งหน้าตาสสเขตสสบัญชีรายชื่อแล้วก็สวด้วย ใช่ ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นหน้าตาของคณะรัฐมนตรีในอนาคตด้วยก็เป็นได้นะคะก็รอติดตามกันละกัน